มีโจรงัดร้านอีกเหมือนกันคราวนี้ไปปล้นร้านขายของชำตอนกลาง
ดึกนะคะปล้นอย่างเดียวไม่พอยังไปทำร้ายเจ้าของจนเขาต้อง
ไปตรวจสอบที่ร้านขายของชำในตำบลหนองสาหร่ายค่ะ
โดยภายในร้านเนี่ยนะคะข้าวของถูกลื้อค้นกระจายเกลื่อนไปหมดเลย
แล้วเจ้าของร้านนางสมหมายล้อมวงวัยห้าสิบห้าปีเนี่ย
ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บหลายแห่งด้วย
โดนทั้งที่หน้าโดนทั้งที่ตัวเนี่ยค่ะที่เห็นนี่คือกองเลือดทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านเนี่ยพาเธอนำส่งโรงพยาบาลดอนเจดีคุณหมอเย็บแผลให้ตั้งหนึ่งร้อยแปดเข็มเลยค่ะ
ทีนี้หลานสาววัยสิบสองปีอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยในคืนเกิดเหตุ
ก็เล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเนี่ยคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
นอนอยู่ในห้องกับคุณยายซึ่งก็คือนางสมหมายนะคะ
แล้วตีหนึ่งยายลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วอยู่อยู่เธอก็ได้ยินเสียงยายร้องโวยวาย
เหมือนถูกทำร้ายค่ะแล้วยายเนี่ยก็ตะโกนมาบอกเธอในห้องนอนว่า
อย่าออกมาจากห้องนะอย่าออกมาจากห้องให้รีบโทรแจ้งตำรวจและเพื่อนบ้านเข้ามาช่วย
มีคนร้ายบุกเข้ามาเธอก็ตกใจแล้วก็รีบโทรศัพท์
พอแจ้งเสร็จปุ๊บก็ตะโกนกลับไปบอกยายแล้วว่ายายหนูแจ้งแล้วค่ะ
ว่าคนร้ายน่าจะกลัวก็เลยหลบหนีไป
แต่หนีไปแล้วทิ้งของดูต่างหน้าให้ด้วยนะคะ
รองเท้าแตะสีน้ำเงินเอาไว้ที่หลังบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานได้

แล้วก็บัตรเติมเงินอีกจำนวนนึงด้วยค่ะ
ว่าคนร้ายน่าจะปีนเข้ามาทางด้านหลังร้าน
แล้วก็งัดกระเบื้องเปิดหลังคาห้องน้ำเข้ามาในร้าน

นางสมหมายเข้าห้องน้ำพอดีเลย
ถูกคนร้ายใช้ของมีคมกระหน่ำแทงจนหลายสิบแผล

คนร้ายเนี่ยสวมหมวกใหม่พรมรูปร่างผอมสูง
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งแกะรอย
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลัก
แต่ดูแล้วเนี่ยคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละค่ะ